ดี แม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ร้องได้ให้ล้า

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมง
ก็มาโป๊งโป๊งชึ่งกัน ครับ
ในรายการนะครับที่มีแต่ความสนุกสนานนะครับแล้วก็พิธีกรแสนจะอารมณ์ดี
เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้าน

วันนี้เสียงคุณป่าอาจจะแหบแห้งสักนิดนึงคุณผู้ชม

วันนี้สวัสดีก่อนนะคะคุณหนุ่ยคุณบันเจิดคุณเพิ่มภูมิคุณอ้ำและคุณน้ำส้มสวัสดีครับ
นอกจากจะได้ฟังเพลงแล้วมีความสุขวันนี้ยังสบายตาด้วย

เป็นสาวที่เรียกว่าเพอร์เฟคสวยใสไร้สติ

ใสมีสติมีมันสมองฉลาดได้ทุนกระตันยูรู้คุณ

ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาพบกับเธอเลยค่ะคุณชะเอม ชะเอมครับ
องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน น้องชะเอมนี่คุณแม่บอกว่าเป็นคนที่ขยันมากนะ ฮะ ค่ะ
ว่างเมื่อไหร่เป็นซ้อมทันทีไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตแบบว่าวัยรุ่นปกติเขา

ไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวเตรไปอะไรกับเพื่อน
มีบ้างคือวันเกิดค่ะ
คิดว่าแบบณช่วงเวลาที่เอ็มยังเรียนอยู่มหาลัยค่ะ
ยังพอได้มีโอกาสแบบไปเดินห้างกับเพื่อนแล้ว
นู่นนี่นั่นแล้วเพราะว่ามันมีบางช่วงที่เอ็มแบบอยู่หอทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเสร็จจากงานเราก็จะไปกินข้าวในห้าง

เอมรู้สึกว่าณช่วงเวลานั้นคือเราได้ใช้ชีวิตตรงนั้นไปแล้ว เคยทำแล้ว เคย ทำแล้วอุ๊ยดีจังเลยอะคุณเจเอมเป๊กเนี่ยหวัง ใช้ไป แล้ว

มากหลังจากฟังคุณแม่เล่าแล้วก็ความทุ่มเทของคุณเจเอมเองนะคะ

ถ้าใครจำได้นะครับของคุณสุนารีราชศรีมา

กราบเท้าย่าโมนะฮะได้ฟังเสียงอันสดใสไพร้อของคุณเฉเอมไปแล้ว
คราวนี้เราจะได้ฟังเพลงอะไรก็ขึ้นอยู่กับเพลงที่สองของเรานี้
เพลงที่สองนี้นะครับมีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ก่อนจะทำอะไรมาฟังกันก่อนเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองนะครับ

อินโทรเพลงอะไรมันจะเศร้าอะไรขนาดนี้นะครับ

เสียงโซบาดลึกไปถึงหัวใจ
เป็นไงครับเฉเอมเพลงนี้

พอเคยได้ยินพอจะรู้จักบ้างนะอันนี้
เพลงที่ความหมายค่อนข้างดี
แล้วในเรื่องของการร้องล่ะคะเคยร้องไหม
เคยร้องบ้างค่ะ ร้องร้องโชว์อะไรอย่างนี้ ค่ะ ค่ะ
งั้นเดี๋ยวทำด้านล่างกันนะคะ หวาน หวาน ซึ้งๆ เจ็บ ๆแสบๆเสียดๆอย่างเงี้ยนะคะ ครับ ให้เวลาน้องเข้าไป ตรวจทานเนื้อเลย

เป็นเพลงที่มีแค่เวอร์ชันเดียว
ไม่ได้มีการเอามาทำใหม่หรืออะไร

น่าจะไม่มีข้อผิดพลาดในเรื่องเนื้อเพลงอะไรให้แบบสับสนอะไรอย่างนี้
ถามคุณสุภาพบุรุษหน่อยนะคะถามคุณเพิ่มภูมิค่ะนะคะคุณเพิ่มภูมิ
เป็นไงครับเพลงนี้คุณเพิ่มภูมิเคยฟังไหม
เคยฟังครับ แล้วก็มั่นใจว่าน้องเขาต้องร้องได้ครับถ้าใครร้องได้แล้วส่วนมากจะไม่พลาดครับ ค่ะ
ถ้าคนเคยร้องส่วนใหญ่จะไม่พลาด แล้วอย่างเชเอมเขาก็บอกแล้วว่าเขาเคยร้องมาบ้าง ใช่
ร้องเคยร้องครับคุณบันเจิดครับ ครับเพลงนี้ก็เคยได้ฟังนะครับแต่ว่าไม่บ่อย
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นนักร้องผู้หญิงชาวใต้นะครับ ร้องไว้ ครับผมเชื่อว่าน้องเขาทำได้ครับ ชาวใต้
ถามคุณเจเอมดีกว่าไปทวนมาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็มีมีบางคำนิดค่ะ ที่ที่ที่ไม่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ มีบางคำนิด
น้องชะเอมนะครับผ่านมาแล้วในเพลงที่หนึ่งฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
ชะเอมจะเล่นหรือจะหยุดครับ

นะคะมาหวานเนี่ยเล่นแน่เพราะว่าตัว

นะคุณอ้ำ ไม่ใช่ ไม่น่าใช้ค่ะ น้องถ้าน้องถ้าน้องเขามาในด้านนี้น่าจะชอบเพลงนี้ด้วยด้วยซ้ำไป
ถามคุณแม่ดีกว่าคุณแม่ครับเพลงนี้เนี่ยเป็นไงครับคุณลูกเคยร้องให้ฟังบ่อยไหม

ไม่บ่อย แล้ว คิดว่าเพลงนี้คุณลูกเขาควรจะใช้ตัวช่วยไหมเคยแต่ไม่ บ่อย
ก็มั่นใจว่าเขาร้องได้นะคะแต่ทีนี้อยู่ ที่ตอนนี้ความรู้สึกของเขา นี่
ตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้บนนี้ เขาจะกดดันตัวเองมากน้อยเพียงใด
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

พี่เจมส์เป็นคนพูดเองว่าไม่มั่นใจแต่ถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ขอ

ไม่มั่นใจ สิบเปอร์เซ็นต์เองค่ะ

แต่เมื่อกี้ทบทวนแล้วก็คิดว่าน่าจะอัน

มีความไม่มั่นใจเพียง๑๐เท่านั้นของความไม่มั่นใจ
และตัดสินใจแล้วตอนนี้ไม่ใช้ตัวช่วยนะคะ
เราก็ภาวนานะครับขอให้สิบเปอร์เซ็นต์นั้นน่ะ
มันไม่มีผลอะไรกับการร้องในคราวนี้

เราก็จะได้ฟังเสียงเพราะกับน้องเฉเอมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
แล้วก็ขอโวยพรให้เฉเอมทำสำเร็จ
นะครับผ่านเพลงที่สองไปให้ได้

ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลงมาครับ

มองเทพธรรม
และวงศาล

ร้องให้เฉยเอ็มมากเพลงมีร้านเพลงมาก

ยนติดฝาห้องว่าต้อง
ใหญ่ ลูกต้องทำให้ได้
เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ
จากบ้านวันฟ้ามัว
มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ
หอบฝันเปื้อนน้ำตาเอ่
เข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้
งานแลกรายได้ที่ใจเสาะหา
ไม่ตรงที่เรียนมา
ก็ต้องรีบคว้ารอเธอไม่ไหว
เช่าห้องโสมสุขนอน
เพื่อลดทอนรายจ่าย
จะเก็บเงินพันสักใบ
ต้องใช้เวลาหลายเดือน

เรือนรู้รู
ข้างหัวเตียงแม่
จักรยาน

ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน

อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน
ภาพหวังข้างใจย้ำเตือน

แต่คงต้องรอ
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือน
ใจฝันสายเลือดความมุ่งมัน
จากแม่นั้นยังมีมากพอ
ลูกแม่ยังสู้ไหว
แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้า
รอลูกขอทยอยส่งคืน
โอ้โห

คงรักผู้หญิงคนนี้มากขึ้นเป็นอีกสิบเท่าเลยนะครับ
น้องชะเอมเสียงดีเหลือเกิน
มันมีท่อนหนึ่งที่เขาพูดถึงคุณแม่ท่อนไหนเมื่อกี้ที่หันไปสบตาคุณแม่

ใจฝัน สายเลือดความมุ่งมั่น
จากแม่นั้นยังมีมากพอ
หันไปดูแม่เขาว่าเนี่ยเพลงนี้หนูได้ความมุ่งมั่นมาจากแม่นะ
โอ้โหตบมือให้หน่อยนะครับ

เอาละครับตอนนี้ฟังเพลินกันไปแล้วนะฮะ

แต่เรื่องที่รายการของเราต้องการนะครับ
นั่นก็คือความถูกต้องของเนื้อเพลง

ว่าสาวน้อยคนนี้เธอจะผ่านเพลงนี้ไปได้หรือไม่นะฮะ
สำหรับเพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
เอม ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โชคได้โชคได้โชคได้โชคได้
เพลงที่สองนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ชะเอมร้อง

ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่ง